ไม่ได้มาสนใจดูแลประชาชนค่ะ ดูนี่นะคะ ทางจะเข้าจะเดินจะออกลำบากมาก
คือถามว่าทางเดินเป็นแบบนี้ไม่โอเคจริงไหม

อันนี้คือกลางวันนะถ้าเกิดว่าต้องกลับเข้าเดินใช้ทางตรงนี้กลางคืน
กลางคืน ไอ้ทางนี้เขาให้ใช้ให้ใช้คน
ซึ่งเป็นทางเดินแค่เล็กแคบที่เธอเดิน

เบี่ยงหลบอะนะโอ้โหมันเก่าเหลือเกินนะพื้นปูก็แตกก็ล้าวนะครับทางเดินก็แหว่งแหว่งแหว่งบางจุดก็เหล็กเส้นโผล่ออกมาผู้หญิงเจ้าของคลิปเขาก็เลยเอามาโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก ระบายความอัดอั้นตันใจอย่างดุเดือด
เลยตอนหาเสียงโอ้โหไหว้เออนะครับไหว้ นั่นแหละ เคาะไหว้เคาะไหว้
นั่นแหละเธอให้ข้อมูลบอกว่าถ่ายคลิปมาลงเพราะเคยแจ้งร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน
ให้มาแก้ไขแล้วแจ้งเรื่องไปที่สำนักงานเขตแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาดูแลแต่พอกลับไปก็ไม่เห็นทำอะไร
ครับ จุดนี้เป็นชุมชนในพื้นที่โอ้โห น้ำแข็งแถวบ้านเรา
ซอยนิมิตรใหม่หกสิบเจ็ดแขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวา
กรุงเทพมหานคร นี่ฮะโอ้ทำให้เขาดีหน่อยเถอะ
คือพื้นที่มันอาจจะมีแค่นี้แต่ว่าทางเดินขอให้มันแข็งแรงปลอดภัย
ลาบเรียบเดินกันได้สบายหน่อย คืออย่างสอสอที่เธอเรียกร้องไป
คือสสก็ไม่ได้มีอำนาจจะไปเอางบประมาณมามาแก้ไขอะไรแต่ประสานได้ ครับ